ไทยก็มีการแถลงข่าวทางออนไลน์ครับ เปิดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ
ไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสาม ไทยลีกหนึ่งฤดูกาลนี้เนี่ย
อย่างเต็มตัวพร้อมกับสี่สิ่งใหม่ที่แฟนบอลไทยจะได้เห็นในปีนี้
ปฏิทินการแข่งขันแบบใหม่สร้างนักเตะหน้าใหม่
แล้วก็มีการรับชมแบบใหม่ผ่านออนไลน์แล้วก็ฟรีทีวี
รวมถึงสถิติการแข่งขันที่จะมีมากกว่าเดิม
ส่วนเรื่องของเงินรางวัลพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่าจะยังคงมอบให้กับทุกสโมสรเท่าเดิม
โดยทั้งสามลีกจะเปิดสนามเกมแรกเริ่มสามกันยายนนี้ครับ
อีกหนึ่งสีสันบอลไทยระดูการนี้บรรดาทีมไทยลีกหนึ่ง
ก็ต่างใส่ชื่อศิลปินดารานักร้องร่วมทีมครับราชบุรี
ก่อนหน้านี้ก็เห็นกันแล้วชื่อของโตโนภาคินหรือว่าโตโน่เดอะสตาร์นะครับ

แล้วก็เกษตรศาสตร์ครับใส่ชื่อของเบิ้ลปทุมราชครับ
ต้องไปเช็คกันในเว็บของไทยลีกจะเห็นนะครับ
ก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นศิลปินลูกทุ่งชื่อดังครับ
เบิ้ลประทุมราชเนี่ยถูกใส่ชื่อตำแหน่งกองหน้า
แล้วก็จะสวมเสื้อหมายเลขเก้าสิบเก้าให้กับทีมเกษตรศาสตร์ด้วย
ก็ใส่ชื่อของทางไผ่พงศธรนะครับ
ศิลปินลูกทุ่งดังอีกคนนึงหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ
ก็ยังทำประตูแรกในการเล่นอาชีพจังหวะนี้ครับ
ในเกมเปิดบ้านถล่มสุริน สามศูนย์นะครับ
เมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยก็คือกล้องห้วยไร่